สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ อะไรหัวเราะ ให้เยอะค่ะ ทำไมหล่อนหล่อนใส่อะไรของหล่อนเต็มหัวเต็มหาง
สูงเข้าปีที่๕แล้วจ้า
ฟังกันให้ดีนะคะเพราะว่าในโอกาส
ฉลองก้าวเข้าสู่ปีที่ห้าเนี่ย
ฉันต้องขอบอกเลยนะคะว่าข่าวใส่ไข่
มีเรื่องราวดีเนี่ยนะจะมาบอกกับคุณเลยค่ะ
แฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์มาทางหน้าจอนะคะ
หรือว่าไลน์นะคะ ไทยรัฐ เนี่ยของ เราเนี่ยนะ คะ นี่ ขึ้นเลยค่ะ อืม
เอ้ามาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างนี้นะคะ
ตั้งแต่ตอนนี้นะคะวินาทีนี้นะคะ
จนจบรายการเนี่ยถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที
นาทีเลยนะคุณนะคุณจัดการมาเลยทันที
หลังจบรายการเราก็จะคัดเลือกข้อความที่โดนใจนะคะ
เราจะมีทั้งห้าพิธีกรเนี่ยนะคะ
แจกไปเลยสร้อยคอทองคำมูลค่า
สตางค์ห้าเส้น
เราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันนะฮะท่านผู้ชมฮะ
เราจะเข้าสู่ปีที่ห้าในวันจันทร์
จันนี้เท่ากับเราอยู่กันมาห้าปี
จะเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วเต็มสี่ปีเข้าสู่ปีที่ห้า
เวลามันเร็วเนอะมากมันเร็วจริง
แต่หน้าเราก็ไม่ไปตามเวลา

นี่ลืมบอกไปว่าเดี๋ยวพี่หนุ่มมานะ

แล้วก็เรามาพร้อมรับกันจริงสดตัวเป็น
ในวันรายการข่าวใส่ไข่วันจันทร์ที่สิบห้ากรกฎาคมนี้
อย่าลืมนะฮะเริ่มส่งได้เลยตั้งแต่ตอนนี้

แล้วก็ทีมงานของเราจะติดต่อคุณกลับไป
อย่าลืมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของคุณไว้ให้พวกเราด้วย

ใครจะไปคิดว่ามันยาวนาน

ก็จะมีเซอร์ไพรส์พิเศษ

แล้วก็จะให้คุณผู้ชมมารับที่นี่เลย

พี่เมียว พี่มด พี่ม้า พี่หนุ่ม

ไม่ใช่หล่อนจะต้องร่วมด้วยอีกหนึ่งเส้น

เราไปกันที่จริงเรื่องนี้มีการพูดถึงกันเยอะ
จนตอนเช้าคนก็ไปบุกที่สำนักฤษีแห่งนี้

พิตตี้สาวเนี่ยแห่แหกขาให้ลือสีเจิม
คือการเจิมปุ๊บเนี่ยเขาบอกจะต้องตบทอง
ตบตบตรงเขาเรียกว่าตรงนี้สะโพก
สะโพกค่ะ น่ากลัวมากคุณแม่ เพราะว่า
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวหนูหน้าหนูน่ากลัว

คือโซเชียลได้มีการแห่แชร์ภาพ
เฟซบุ๊กนะฮะแฟนเพจกระโหลกแดงเนี่ย
เป็นภาพทำพิธีสุดแปลก
ให้ฝ่ายหญิงนั่งแล้วก็นอนแหกขา
ต่อหน้าชายคนนึงซึ่งเขาบอกว่า
เขาเป็นฤษีอยู่ตรงนี้

วันนี้ไทยรัฐทีวีนักข่าวไทยรัฐทีวี

แต่ส่วนใหญ่จะเป็นสาวสวยดาราก็มี

ทำให้เป็นเสน่หยาแฝกละเมตตาลงเมตตามหานิยม

ซึ่งเขาบอกมันเป็นอะไรที่มีมานานแล้วนะ

จะไม่เกี่ยวกับเสน่หยาแฝกเสน่ห์แบบว่า
จะส่งเสริมเรื่องการเงินการเรียกเงินเรียกทองนี่

สามารถเรียกความรักให้กลับมา

เออเอาสิมา เอาความรักไหนดี
เขายังไม่ไปไม่ใช่เหรอ หรือว่าโดนจับยัง อุ้ยตายเยอะขนาดนั้นเชียวเหรอบ้า คุณไม่เอาคนไหนล่ะ
ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาทำเป็นพริตตี้สาวสวย

ตาแดงคือเขาบอกเป็นพิธีกรรมของเขา
เป็นพิธีกรรมของเขา ฮะ น่ากลัว
นี่ไงพ่อเป๋อแม่เป๋อเนี่ยจะเป็นอย่างนี้
แต่นี่เราพยายามปิดเพราะว่ามันเป็นภาพอนาจารย์
ซึ่งจริงแล้วถ้าสมมุติพ่อเป๋อแม่เป๋อมีพ่อเป๋อแม่โป๊อย่างเงี้ยเหรอ
ถูกพ่อเป๋อแม่เป๋อคืออะไรแองจี้พอรู้ไหม

ตัวของผู้หญิงก็จะเป็นรูปอวัยวะเพศหญิง
ก็คือโยนีคุณแม่โยนีส่วนตัวอีก
อีกตัวเนี่ยที่เป็นตัวผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นอ่าเป็น อวัยวะเพศศิวลึง
ซึ่งเขาจะเอามาประกบกันแล้วก็ทำพิธีมัดไงคะแม่มัด
มัดให้มาเจอกันเนี่ย ใช่เอาเส้นเนี่ยมัด ซึ่งเขาบอกว่า
เมื่อวานนี้เท่าที่รู้สึกตอนเที่ยงมาทำได้ดูข่าวของไทยรัฐเนี่ยแหละ
เขาบอกว่ามันมีการสืบทอดกันมาจากประเทศกัมพูชา
ซึ่งเป็นวิชาทางกัมพูชาเขาทำกันมาอยู่แล้ว

คนที่ไปทำก็แบบว่ามันเกี่ยวกับเมตตามหานิยม
แล้วเขาก็ยังยืนยันอีกว่ามันเป็นสายขาว
ในขณะเดียวกันก็มีคนไปถามนะครับ
ไปถามคนที่อยู่รอบร้านว่าสรุปแล้วเนี่ย
พิธีนี้มันเป็นอนาจารย์หรือเปล่า

มันเป็นพิธีกรรมที่สืบทอดกันมา
ถ้าใครอยากจะเจออยากจะลองก็คือพ่อเป๋อแม่เป๋อ
คุณไปหาประวัติได้ว่าพ่อเป๋อแม่เป๋อเนี่ยคืออะไร
นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการทำพิธีกรรมนี้
แล้วการตบเขาเรียกว่าไอ้ขาเชิงการหรือสะโพกเนี่ย

มันอาจจะอยู่ใกล้บริเวณอวัยวะเพศถูกต้องไหม

แต่ก็ยังดีได้ที่แบบว่ายังได้นุ่งห่มเสื้อผ้านะ
ไม่ใช่แบบว่าอยู่ก็ต้องแบบว่าโป๊เปื่อย
นั่นแหละก็เป็นเรื่องที่คนแชร์กันเยอะเหลือเกิน

ทำไมเหรอ ได้ได้อายอายเดี๋ยวตั้งไงเนี่ย ไหน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เห็นสิบอก นะอะดูซิว่าเออแน่จริงอะ
ไม่หรอกก็ลองดูไงว่ามันจะกลับไหมล่ะ

เปลี่ยนลุคอาจจะกลับมาแล้วนะไม่ต้องไปถึงขั้นไปหาอาจารย์หรอก
เออก็น่าจะ เอาคุณแม่ค่าด้วย
ฉีกทิ้งซะนะเขาดูก่อนฉีกสิ
อันนี้มันจะต้องอ่านต่อพอดีในข่าวพินาศสันตโล

ต่อเดือนเนี่ยก็ต้องดูกันไป
อีกหนึ่งเรื่องครับท่านผู้ชมฮะซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ย
อำเภอเมืองเลยนะฮะที่ตำบลเชียงพิงบ้านเชียงพินริมหนองน้ำหนองหมัดหมู่ที่เก้า
มีรายงานว่าบริเวณทุ่งนาริมหนองน้ำหนองหมัดหมู่ที่เก้า
อยู่ดีเกิดไฟลุกไหม้อยู่ใต้ดินคุณ

ไฟเนี่ยลุกไหม้ติดต่อกันมาเป็นระยะเวลา

คนก็เลยกลัวว่าเฮ้ยมันคืออะไร

ทั้งที่ทางฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ย
อบตเชียงพิงเนี่ยได้ทำการเปิดหน้าดินก่อแล้ว
นำรถน้ำฉีดดับไฟใต้ดินไปก่อนแล้ว
แต่ไฟก็ยังลุกลุกไหม้เชิงแบบว่า มัน
มันน่ากลัวบางคนคิดไปถึงภูเขาไฟด้วยซ้ำไป

บางคนก็บอกเฮ้ยอันนี้มันเป็นอะไรเกิดขึ้นเนี่ย

ที่ดินติดริมหนองน้ำเนี่ยเป็นดินสีดำ
โดยมีกลุ่มควันสีขาวเนี่ยลอยโชยขึ้นมาจากใต้ดินนะฮะ
แน่นอนเขาก็ลองเอาไม้ไปเคลียร์
ยิ่งเคลียร์นะฮะก็จะมีควันลอยคลุ้งมากขึ้น
แล้วควันที่ออกมาเนี่ยมีกลิ่นเหม็นคล้ายกับไฟ

กับบ่อน้ำผู้ร้อนถ้าสมมุติเอาไข่ใส่ดิบไปต้มมันก็จะสุกเหมือนกัน
แต่ที่สำคัญเนี่ยกลิ่นของมันเนี่ยมันจะฉุนคล้ายสารเคมี

กรรมฐานไม่กรรมฐานบ่อน้ำผู้ร้อนก็มีกลิ่นถูกต้องไหม
ก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่ห้าสิบตารางวามีร่องรอยการขุดเปิดชั้นใต้ดินนะฮะ
โดยดินที่ถูกไฟไหม้เนี่ยจะมีสีคล้ายกับเอางี้ดีกว่า
เขาถามว่าดินเนี่ยจากดินดำถูกต้องไหมดินเนี่ยถูกไฟไหม้จนกลายเป็นสีอิด
สีอิดแดงนึกถึงสีอิดแดงออกมามันกลายเป็นอย่างนั้นไปเลยนะฮะ
สีอิดมอนที่เผาแล้วอะนะฮะแล้วก็แล้วก็มีการขุดร่องกว้างประมาณหนึ่งเมตรลึกหนึ่งเมตร
ล้อมเนี่ยบริเวณจุดที่เกิดไฟไหม้ใต้ดินเนี่ยป้องกันไม่ให้ไฟไหม้เนี่ย
มันลุกลามไปกว่านี้แต่เอาจริงนะ มันป้องกันไม่ได้หรอก
มันอยู่ใต้ดินเราไม่สามารถไปหยุดยั้งมาได้ว่ามันจะไปได้ไกลถึงขนาดไหนนะฮะ
ที่สำคัญชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขามีอาชีพเกษตรกรรมเขาก็ยังมีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่
ณวันนี้ต้องห้ามเอาวัวเอาควายเข้าไปใกล้บริเวณไฟไหม้นะฮะ
กินไข่ไข่น้ำผู้ร้อนกันเนี่ยเขาก็มีการนำไข่ไก่เนี่ยลองไปส่องไปไปไปไปไป ไปวางดู นะ ไปวางไว้ ไข่ไก่นี่คุณแม่นี่
ทิ้งเอาไว้สิบนาทีปรากฏว่ากลายเป็นไข่ลวกว่ะ
กลายเป็นไข่ลวกแกะกินได้เลยล่ะ
เขาบอกว่าที่เดิมตรงนี้เคยมีไฟไหม้ใต้ดินมาก่อน
สมัยเด็กตนเองจำได้ว่ามีเงิน
มีเงินเนี่ยผันลงมาขุดลอกนะฮะหนองหมักช่วงยุคหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมท
เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้เงินห้าแสนบาทนะ
มาที่หมู่บ้านเนี่ยขุดลอกอีกสองผ่านมาอีกสองปีไฟก็ไหม้อีก

ทางด้านนักวิชาการสิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วก็นักชำนาญการสำนักงานสิ่งแวดล้อม
ภาคเก้าบอกว่าได้ลงไปตรวจสอบแล้วเนี่ย
คือวันนี้ชาวบ้านต้องการคำตอบเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ที่เหมือนกับการเผาถ่านหินคุณภาพต่ำ

และการตรวจสอบน้ำในหนองเนี่ยกลับกลายเป็นน้ำในหนองนั้นนะฮะ

ค่าเป็นกรดนี่คืออันตรายแล้วนะฮะแต่ก็ไม่ได้สูงเป็นกรดอ่อนๆนะเบื้องต้น
เนี่ยแจ้งห้ามนำน้ำมารดดับไฟเพราะว่าน้ำเนี่ยแหละปกติเราจะได้ยินแต่ว่าน้ำจะ
สำนักงานอุตสาหกรรมพื้นฐานแล้วก็การเหมืองแรกเขตสองอุดรธานี
ให้ตรวจสอบรายละเอียดอย่างอย่างชัดเจนเหมือนกันอันนี้เป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นที่จังหวัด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
จริงทำจังนะเขาเอากันเป็นเอาตายเลย โอ้เยอะมากๆเลยนะ เออแล้วแบบว่าเขาไม่แต่เขาเป็นคนที่คือทำไมเขาถึงได้เอาจริงเอาจังได้ขนาดนั้นไหมเพราะทุกคนเนี่ยพยายามที่จะต่อสู้ไง มีหลายคนลงกินเนสบุ๊กเยอะ ไม่ว่าประชากรเขาเยอะไง
เพื่อที่จะแบบว่าให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะเข้าใจ
การที่จะอยู่กับบ้านที่แบบว่าเป็นบ้านดินหรืออะไรอย่างนี้เขาก็อยากจะเข้าไปอยู่ในคอนโด
นึกออกไหมเขาก็จะต้องแบบว่าทำตัวเองเนี่ยแบบว่าให้ ให้ให้ชำนาญให้เก่งในเรื่องนั้นๆเลย ให้มีเงิน
อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะมันมีรายงานข่าวนะฮะจากข่าวซินหัวเนี่ยเขาบอกว่า
หวงจิ้วข่าย เจียวต้าหลี เป็นคนแบบว่าน้องน้องเด็กเด็กเด็ก
หวงจิ้วข่าย เจิงต้าหลีจีนแจ้งหวี
เด็กพวกนี้กระโดดเชือกได้ระดับโลกในปีสอง
สามารถทำลายสถิติโลกกระโดดเชือกเดี่ยวไปได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครั้งต่อวิต่อ สามสิบ วิ

ตัดตัดตัดตัดตัด นี่ลองดู นี่นี่คุณแม่คนนี้แน่นอนเลย
ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บคุณพระ

โดดอย่างนี้ไม่ได้หรอกว่าตับแตก เหนื่อยมากนะอย่างเงี้ยเนาะ กี่ครั้งนะคุณแม่ขออีกรอบค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบสามครั้งต่อสามสิบวิ ใช่ ไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วย ไม่ถึง
นี่เขาคว้ารางวัลกระโดดเชือกนะฮะสามสิบวิไปสามสิบวินาทีไปเลย
ทันทีเลยนะเออนี่เขามีฉายาขามอเตอร์จ้ะเธอดูสิปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
มันต้องจังหวะดีมากโอ้โหสามสิบวิ ร้อยสี่สิบแปดครั้ง คุณพระ ร้อยสี่สิบสามครั้งอะ ที่มันชนะไปอะ
อันนี้ก็มาจากโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นเป่าซานเก่าติงอยู่
เซี่ยงไฮเนี่ยเฮ้ยมันเก่งมากเลยทีเดียวนะเก่งมาก เขาบอกคนเราถ้าสมมติ
ออกกำลังกายไม่ต้องไปคิดฟิตฟิตเนสหรอกแค่เอาซื้อเชือกมากระโดดได้วันละ
สองสามร้อยทีเนี่ยเขาบอกชีวิตเราดีแล้วนะเขาบอกชีวิตดีแล้วนะคือแบบ
จะดีแต่เฉพาะเด็กกับว่าผู้สูงอายุไม่ดีนะเพราะข้อเข่ามันจะพัง
เอานี่บอกเรื่องนี้ก่อนนะเราจะเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วมันมีหลายคนนะที่กำลังแบบว่ามาดูกันนะตอนนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็กำลังส่งเข้ามาเลยทีเดียวกันนะฮะ
ก็ตอนนี้ค่ะพอเข้าสู่ปีที่ห้าของข่าวใส่ไข่แล้วเราอยากจะให้คุณเนี่ยช่วยกันส่งคำอวยพร
และส่งมานะคะจากเริ่มต้นนี่เลยค่ะรายการตอนนี้นะคะ
แล้วก็ไปจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที
ตอนหลังรายการนี้นะเราจะคัดเลือกนะฮะห้ารางวัลด้วยกัน
เราก็จะให้รางวัลคุณไปนะรางวัลละ
รางวัลก็คือทองสองสลึง

สตางค์ขอโทษพูดผิด ใช่ไหมเออก็ใช่สิฉันพูดแบบโบราณ อันเดียวกันค่ะคุณแม่

ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีคุณแม่ ประมาณนั้น อีกครึ่งชั่วโมงอะ

ส่งมาเลยนะคะไม่ใช่ว่ารอวันจันทร์นะคะส่งมาตอนนี้นะคะ
คะนี่ทองทองรอแจกกับทองทั้งตัว

นะคะ เอ๊ะ เอาแม่ตัวเองเหรอ อะไรวะ ส่งเลยนะคะทองเยอะค่ะ อะ อะก่อน หวัด ดีหวัดดีก่อนหวัดดีเพราะคุณเป็นพิธีกรมารยาทงาม ข้าวใส่ไข่แจกทองเก้า

สู่ปีที่ ห้า กับ ห้า พิธีกร
เร่เข้ามาเร่เข้ามาฟังกันให้ดีๆในโอกาสฉลองก้าวสู่ปีที่ห้าของข่าวใส่ไข่
พร้อมกับแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์มาทางหน้าจอไลน์ไทยรัฐของเรา
ตั้งแต่ตอนนี้วินาทีนี้จนจบรายการเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที
หลังจบรายการเราจะคัดเลือกข้อความที่โดนใจที่สุดจาก ห้า พิธีกร
ไปแจกไปเลยนะครับเป็นสร้อยคอทองคำมูลค่าห้าสิบสตางค์
เหลืออีกยี่สิบห้านาทีเท่านั้นนะฮะเราจะดู ห้าเส้นนะ
ห้าเส้น ห้าบาทเธอก็ต้องจ่าย เมื่อกี้จะห้าบาทเกือบหลุดจะห้าบาท จ่ายตัวเองสิ
เอาอย่างนี้ตอนนี้สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทียี่สิบห้าอีกยี่สิบห้านาทีนะฮะ
แล้วเสร็จแล้วจบรายการปุ๊บพิธีกรทีมงานก็จะเลือกแล้วก็ติดต่อคุณกลับไป
วันจันทร์เรามารับทองกันสดที่ไทยรัฐเลย
นอนเลย เนาะวิภาวดี เมื่อวานคุณไปพูดอะไรกับซันเซินเขาอะ
ไปเปิดเรื่องครูบูเขานะ ไอ้อีบ้าทำไมฉันไปงาน
ต้นหอมนะเขาอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอเมื่อกี้ในในในห้อง
ฉันสงสารซันเขานะฉันเข้าใจเขานะเขา เป็นเด็ก คุณ สงสารอะไรครับ
คุณสงสารอะไรซัน คุณสงสารอะไร ฮะ

เธอฉันอยู่งานศพย่าฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เหรอแต่ก่อนนั้นคุณก็ทิ้งระเบิดเอาไว้ไงเขาโอ้โหป่วนประสาทกันหมดเลย
นักข่าวนี่วิ่งตามครูบูได้วิ่งตามซันประชาเพราะคุณเลยเนี่ย
โอ้โหหนุ่มไม่ใช่เพราะตัวเองเลย
เพราะคุณแม่จริงเพราะคุณแม่เป็นคนเปิดไลน์คนแรก

ทำให้ผู้ชายเขาโกรธมากนะหลายคนนะ

ไม่รู้เหมือนกันถ้าตำรวจจะตามจับขนาดนี้ไม่ปิดจะทำไงหรอ
เรามาดูต้นโพบ้างเผื่อจิตใจเธอจะดีขึ้นนะฮะ
เขาบอกย้อนกลับไปเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ย
เราจำกันได้ไหมเคยมีข่าวข่าวหนึ่งเกี่ยวกับที่สพเมืองระยองเนี่ย

เราเคยเล่ากันไปในข่าวใส่ไข่นี่แหละ
ชาวบ้านเคยมาขอเลขเด็ดกันมาแล้ว
โดยมีแม่ค้ารายหนึ่งเนี่ยที่ขายของอยู่หน้าสถานีตำรวจเนี่ย
เขาให้สัมภาษณ์ว่าตนเองเนี่ยนะแปลก
ต้นโพเนี่ยต้นแค่เนี้ยแต่เห็นงูตัวใหญ่เนี่ย
เลื้อยเข้าไปในโพรงใต้ต้นโพแอกกูนึกแล้วว่าอุ๊ยแน่
ทำไมล่ะ ฉันไม่ได้ได้ยินเสียงอุ้ยมาสองอาทิตย์แล้วโอเค
เขาบอกว่าเห็นงูเนี่ยเลื้อยเข้าไปในโพรงใต้ต้นโพเนี่ย
แล้วก็พยายามสังเกตอยู่ตัวเองอยู่ทุกวันทำไมงูมันไม่ยอมออกมาเลย
เขาก็เลยเชื่อว่าต้นมีงูใหญ่เนี่ยอยู่ใต้ต้นโพนี่แหละเนาะ
เชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งตนเองเนี่ยก็ได้นำพวงมาลัยน้ำแดงมาไหว้ทุกวัน
ที่ร้านของตนเนี่ยอยู่ดีก็ขายของดีมาตลอดอืม
แล้วก็มีคนมากราบไหว้ขอโชคขอราบอยู่เป็นประจำโดยเฉพาะใกล้วันหวยออก
ซึ่งคนที่เคยถูกรางวัลเนี่ยมักจะมาแก้บนด้วย
ขาดไม่ได้เลยคือน้ำแดง น้ำแดงดอกไม้ผ่าสามสี
อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าขาดไม่ได้ในการแก้บนนะครับ
เป็นเบาหวานเหรอวะ ถวายน้ำแดงทั่วทั่ว เขาบอกว่า
จากจากการสำรวจเนี่ยนะฮะต้นโพศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพบว่าตามซอกต่าง
เนี่ยยังคุณดูเองแล้วกันถ้าสมมุติดูรูปจะมีก้านทูบหลงเหลือไว้เต็มไปหมด
คือคนเนี่ยก็ชอบเอาทูบไปปักตามต้นโพไงเนาะแล้วที่สำคัญเนี่ยผ้าสามสีเนี่ยเยอะเยอะนะฮะ
แล้วก็มีคราบแป้งคุณคราบแป้ง ขาวๆเป็นเป็น จุดๆๆๆนะสำหรับการคิดคำนวณการถอดรหัสของผู้เชี่ยวชาญด้านตัวเลข อื ม
ก็ไปดูกันว่าเอาละถ้าสมมุติงวดนี้มันมีเลขอะไรเด็ดเผื่อพญางูจะให้มาบ้าง
นี่ไง อืม
แต่ดูอย่างนี้ฉันว่าแปลกอะเธอ เขาบอกเขาเห็นสามถึงสี่ หกถึงเจ็ดก็เกือบครบทุกเลขแล้วมั้ย สามถึงสี่ หกถึงเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าสาม ทำไมฮะ เออ
แล้วก็เจ็ดสี่หก ไปซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ

ไม่จะบอกว่า โอ้ยเปรี้ยว ไอ้บ้า ทำไมกินได้ด้วยเหรอเวลาทำงานกินได้ด้วยเหรอ ไม่เมื่อกี้มันกินบ๊วยก็เปรี้ยว
แล้วกินได้เนี่ยเหรอเวลาทำงาน ไม่จะบอกว่า จะแจกทองให้เนี่ยนะ เวลาที่ส่งเข้ามาเนี่ยต้อง create คำอวยพรหน่อย ไม่ใช่แบบว่า ขอให้มีความสุขอะไรเงี้ยมันทำ
ดาไปมันมันเยอะมันก็ตัดสินลำบากคุณนึกออกไหม คือคนที่ ฮะ เวลาคนที่คุณส่งมาเนี่ยบางทีข้อ ใช่ต้องต้องแปลก ที่พูดไม่ขนาดนี้เพราะกินอยู่ใช่ไหม เพราะกินอยู่อ๋อเปรี้ยว

เหมือนกันไงเราก็จะตัดสินลำบากอย่างเช่นว่า ขอให้มีความสุขนะ ตลอดไปทุกคนก็จะส่งอย่างเงี้ย เอาแบบ create อะ เธอแต่อย่างเช่น เดี๋ยวนี้กัญชัยจัดเข้า
สู่ปีที่ห้าสาวมากขึ้นมือไม้เริ่มออก เห็นไหมล่ะเดี๋ยวนี้การเล่าข่าวเริ่มมือไม้เริ่มไปเห็นไหมล่ะ ไม่ใช่ อย่างนั้นไม่ไม่ไม่ไม่ create ถ้าคุณจะ create
ให้มัน create สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย นะทองรออยู่ห้า อืม
เส้นเส้นละห้าสิบสตางค์ ใช่สิ เออ อะเก็บ ไว้ก่อน ก็หมื่นกว่าบาท เออโทรศัพท์ เข้า เออ อะ
อ่านข่าวไหมเถอะนกเอี้ยง นกเอี้ยงแสนรู้ นกเอี้ยงแสนรู้
ส่งเสียงคล้ายเลขเด็ดเกาะอยู่บนหลังพิธีกรชื่อดัง อีบ้าฉัน
ไม่ใช่ควาย อีบ้า นี่นะฮะผู้สื่อข่าวเขารายงานมาอย่างนี้คุณผู้ชมครับ บอกว่ามีกลุ่มกิจกรรมสนับสนุนการขับเคลื่อนการประชุมแล้วก็
ศึกษาดูงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษของคณะทำงานร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้
ไขปัญหาเศรษฐกิจนะครับจากอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
อย่างนี้เขาบอกว่าอะไรทั้งหมดทั้งคณะทั้งหมดเนี่ยนะ
ไปชมพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวของคุณวิชัยเตระยาวันเนี่ยนะฮะเป็นคหบดีเจ้าของไร่เตระยาวัน
อยู่ที่อำเภอพบพระเขาบอกภายในเนี่ยมีของล้ำค่าไม่ว่าจะเป็นเหล็กไหลขนาดแท้
มีไข่มุกราตรีเรืองแสง มีพระพุทธรูปเก่าแก่เรืองแสง มีหยกทับทิม
นะฮะเขาเรียกว่าประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับหลายคนเนี่ยสนใจชมเดินกันชมเกือบทั้งวัน
ขณะที่บางคน ไม่สนใจของล้ำค่าแต่หันไปสนใจเจ้านกเอี้ยงโครง นะฮะ
นกเอียงโครงนะครับที่ส่งเสียงเจ้ยแจ้วตลอดเวลา
เจ้านกเอี่ยงโครงตัวดังกล่าวนะครับชื่อว่าน้องหนู

นี่ นี่นี่นี่ดูนะเขาไปฟังเสียงนะว่ามันใบ้หวยหรือเปล่าเอาไปฟังฮะ
หนูหวยออกอะไรหวย
หนูหวยออกเลขอะไรคะ

บอกอีกทีที่หวยออกอะไร
เขาพูดไงได้ยินไหมว่าไงไหม

เธอเธอฉันถามดูก่อนอยู่ดีย่าตายใช่ไหมเสร็จแล้วปุ๊บอยู่ดี
ตั้งแต่นั้นอะมันก็มีตัวเฮียมาอยู่ในบ้าน

เลขพวกนี้ โอ้ดัดจริต เธอดัดเนาะเธอดัดมาก ที่ผมเพิ่งไปตัดผมมาเนี่ยผมผมทำไมมันน่าเกลียด ใครถา

เอาก็นั่นน่ะ เลขอะไรคะ
เขาเขาบอกมาอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย หนึ่ง

ถ้าสมมุติหนึ่งหนึ่งศูนย์ทับห้าตัวแยกเข้าบ้านให้ตีเป็นเลขอะไร

แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดตัวเงินตัวทองเข้าบ้านเนี่ยจะถือว่าโชคดี

แล้วก็อย่างร้านค้าหรือบริษัทใหญ่เนี่ย
เวลาวันที่ลงเสาเอกหรือลงเลิกเนี่ย
ก็จะมีตัวอย่างนี้เข้ามาก็จะรวยกันหมดเลย
อ๋อเหรอ จริงคุณแม่
โอ้ตัวโอ้แต่หน้ามึงน่ากลัวมากเลยแองจี้วันนี้

ตั้งหม้อด้วยนี่มงกงมงกุฎเริ่มจะหล่นแล้ว
มาดูลุงดีกว่าลุงตู่ของเราเนี่ยฮะ
ก็ลงใต้ไปที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะ
เพราะว่ามีการก่อสร้างเพื่อที่จะแก้ปัญหาการจราจรเนี่ยนะคะ

ขณะที่ประชาชนเนี่ยไม่พลาดเลยนะคะ
ที่จะแบบว่าไปดูทะเบียนรถของนายกที่นั่งไปนะลง
พื้นที่ที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยโดยเฉพาะบรรดาคอหวยทั้งหลาย
โอ้ยพ่อคุณแม่คุณเอ้ยใช้มือถือรีบถ่ายกันเลยทีเดียวป้า
ป้าป้าป้าไปที่รถ ห้า กอหนึ่งแปดห้านี่ไงดูดิ ห้า ก็หนึ่งแปดห้าอะดูเอาก็แล้วกัน
นะคะเวลาต่อมาเนี่ยนะคะท่านนายกของเราเนี่ยนะคะก็พร้อมคณะเนี่ย
ก็เดินทางไปที่ท่าเทียบเรือน้ำลึกภูเก็ตเนี่ยนะคะตรงอ่าว
มะขามนี่แหละนะก็เพื่อจะชมการฝึกการป้องกันนะการบรรเทาสาธารณ
ภัยแบบบูรณาการเนี่ยตอนที่พศสองพันห้า
นะจากกรณีที่ภัยจากซึนามิทั้งภาคพื้นดินแล้วก็ทาง
น้ำเนี่ยนะคะทางอากาศด้วยแล้วก็บนเกาะอีกต่างหากนะแล้วก็เยี่ยมชม
แล้วก็ศูนย์การประสานงานของหน่วยงานระหว่างประเทศกันเลยทีเดียว
ทั้งนี้เนี่ยนะคะหลังจากที่ภาพนายกเนี่ยนะท่านกำลังเดิน
เดินเดินชมอยู่บริเวณท่าเทียบเรืออยู่เนี่ยนะคะ
ก็มีแบบว่าการเผยแพร่ภาพออนไลน์ขึ้นมาทันที
บรรดานักเสียงโชคเอาอีกแล้ว
เริ่มอีกแล้วเห็นตัวเลขอีกแล้ว

เขาเพิ่งพูดนะว่าห้ามเด็ดขาด เขาเรียกเราไป

มีใครที่น่ากลัวคนเดียวโอลี่

ยังไงเธอ เขาบอกว่าเออ

ให้คนได้ไม่เทไปทางใดทางหนึ่ง
แต่คุณมดดำไม่เททางเดียวเลยครับ

โดนแล้ว โดนแล้ว อ้าวแน่นอน ห้า ปีข่าวใส่ไข่ปีสดใสข่าวสดดี

เดี๋ยวก่อนนะขอให้ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเขาเดี๋ยวเขาจะมีอะไรต่อ อันนี้คือ

ทุกท่านสดใหม่ให้เยอะ
จ้า อันนี้ยัง โอเค

คน ทุกคนมาดูดิ เนี่ย
ฉันฉันบอกว่า จิรวรรณจิรวรรณส่งมาใหม่
อีบ้าเขาส่งมาถูกแล้วมันอยู่ที่ระบบของเรา

ไม่เอามันพื้นพื้นจีรวรรณส่งมาใหม่จีรวรรณ อีบ้า
ส่งมาใหม่ เข้าปีที่ห้าปากดีเดี๋ยวจะโดนเย็บปากนี่ เออ

คือตอนนี้ในระบบคือแบบเยอะมากแต่บางอันก็แบบครีเอทเกินเราก็แบบจะขึ้นดีไม่ขึ้นดีอะไร สามารถ

หาใช่ไหมฮะเขาบอกว่า ไปแข่งโปโลก็อย่างที่บอกกันแบบว่าเฮ้ยเป็นคู่อีก ไปแข่งโปโล

เซนต์ธาราพุทธที่ล่าสุดเนี่ยควง

ได้รับเกียรติจัดขึ้นเพื่อย้อนลำลึก
คิดถึงคุณวิชัยศรีวัฒนประภาที่สนามที่ประเทศอังกฤษเนี่ยนะฮะ
โดยงานนี้เจ้าชายวิลเลี่ยมเดยุคแห่งเคมบิช
แล้วก็เจ้าชายแฮรี่เดยุคแห่งซักเซสเนี่ยนะ

แล้วก็มีดักเชสแห่งเคมบิชนะฮะแล้วก็ดัชเชสแห่งซักเซสนะครับ
พาทั้งพระโอรสพระธิดามาร่วมทอดพระเนธด้วย
ปรากฏตัวต่อสาธารณะเป็นครั้งแรก
เรียกได้ว่าเป็นการร่วมงานหรูของสาวมิว
ซึ่งก็มีแฟนยืนอยู่เคียงคู่

ไม่เคยเขาต้องแบบชนชั้นสูงจริงๆเราไม่ใช่คนอังกฤษไงเราก็ไม่มีทางได้ไปหรอก
ที่แบบผู้ชายต้องใส่หมวกสีเทาสูงๆใส่นะแล้วผู้หญิงก็จะเป็นหมวกแบบวิลิสมาลา
แต่คุณวิชัยเขาก็ชอบจัดโปโลเขาจัดที่ประเทศ
ประเทศไทยจัดบ่อย อืมนะฮะ ฟาร์มคุณวิชัย
บางพระอังกฤษเนี่ยอันนี้ก็ที่ฟาร์มของคุณวิชัย

เขาก็จะมีรู้สึกเขาจะมีอยู่ตรงทางไปฉะเชิงเซาอยู่ที่นึง
เขาเปิดที่พัทยาอยู่ที่หนึ่ง

นางจะมีละครกำลังใกล้ออกแล้วนะ

ตอนนี้เนี่ยแบบว่าเห็นก็แบบไม่ค่อยมีข่าวเรื่องผู้ชงผู้ชายสักเท่าไหร่ดูจะแบบเอ๊ะมันจะยังไงยังไงเราก็เลยแอบจะไปติดตามนิดนึงนะฮะว่านางตอนนี้เป็นยังไงบ้างเรื่องความลงความรักนะมีไหมอะไรยังไงเรื่องส่วนตัวเป็นยังไงเพราะเรื่องเงียบเงียบมากเลยทีเดียว
ไปถามนิดนึงถามว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะพร้อมเปิดตัวสักทีเพราะรู้อยู่นะว่านางอะมีอยู่ ฉันก็เห็นอะต่อนะคะไม่ต้องเปิดก็ได้ค่ะนางบอกอย่างนี้ไปเรื่อยๆดีกว่าถือโอกาสแบบว่าจริงๆแล้วจริงๆพี่ๆไม่ต้องไปรู้จักเขาหรอกเอางี้ดีกว่าถ้าอยากจะรู้จักเนี่ยเจอวันแต่งเลย อืม
อ๋อเปิดตัววันแต่งงานเลยจะแต่ง เจอวันแต่งเลย
นางบอกอย่างนี้ก็บอกเอ้ยจริงเหรอแสดงว่าวางแผนแล้วนะสิใช่ไหมเออก็ไม่ใช่คนไหนหรอกค่ะคือเอาอย่างนี้ดีกว่าคิดก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงเอาเป็นว่าวันไหนที่ดีที่สุดก็พอแล้วล่ะค่ะคือแบบว่าทำทำทุกวันให้ดี ที่สุดไปอืม ให้มันดี
เออไม่ต้องไปคิดเยอะนะคะถ้าหากเรามีความรักของเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดไปก็แล้วกันเรื่อยๆแบบนี้ วันนี้นะอนาคตมันจะเป็นผลลัพธ์ของวันหน้าอะไรยังไงจะออกมาไม่ดีมันก็รับไม่ได้ อืม อืม
เข้าใจคำนี้ไหมแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ชนะใจตัวของเราเองเราจะได้ไม่ต้องมานั่งรู้สึกเสียใจทีหลังก็แดงว่าก็ต้องแบบไต่ตองให้ดีก่อนนะเนาะตัวเองเนี่ยเริ่มคิดแต่งงานบ้างหรือเปล่าเฮ้ยมันต้องคิดอยู่แล้วดิผู้หญิงน่ะทุกคนมันต้องคิดยิ่งไวน์มาถึงตรงนี้แล้วไม่คิดมันจะกำไรอยู่นะเพราะเดี๋ยวมัน
ที่เขาเนี่ยไปแต่งงานกันสุดท้ายมันก็พังอะนะจริงๆคริสเนี่ยไม่อยากที่จะแต่งแล้วก็จะต้องเลิกอะแต่อีฉันก็เห็นเขาเหมือนกันนะ ไปกันหนุ่มซึ่งก็เขาก็มาสวัสดีทักทายดิฉันนะดูดีเชียว อืม อืม อืม
พักก่อนพักก่อนช่วงหน้าคุณไม่อ่านข่าวแล้วเบรกนี้

งานแต่งงานแล้วเอ๊ะเมื่อวานเราก็พูดไปนะ ฉันได้
แล้ว หนูไปเจอแล้วหนูไปถามแล้วว่าจัดตรงไหน อ่าเราอยาก รู้ ใน สวนตรงไหนว่าสวน
ไม่ใช่ในสวนคุณแม่ เหรอหมดแล้วยัง
ดัง อ๋อตรงกลาง ไปสิ
มีคลิปพี่โดมก็ฝากมา
สิ อะไรโดเมทัลฉันมีอ้ำอธิชาติ ก็ผมไม่มีข่าวนี้ผมไม่
อยู่กับมือไม่มีผมไม่มีข่าวนี้จริงจริง ผมไม่มีผมฉันก็ไม่มี

ได้เลย ไม่มี ไม่มี อ้าว

ให้เธอเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน อะไรนะ มามีคลิปพี่โดมก็ฝากมาไป มีคลิปพี่โดมฝาก

ดอกไม้มาแสดงความยินดี ช่วงเดือนนี้ครับเป็นช่วงที่เราสองคน
ไปจ่ายการ์ดผู้ใหญ่ที่เคารพที่มีพระคุณกับเรา
งานเราเนี่ยเราระบุชัดเจนว่าเป็นค็อกเทล
ก็คือแต่งตัวเป็นสไตล์งานค็อกเทลเลยครับ

เราจะพาทุกคนเหมือนคืนนั้นเนี่ย
ตา ก็เลยมันจะเหมือนเป็นโชว์ที่แบบมีการร้อง ใช่ค่ะ

คือเพลงทุกเพลงที่เอามาร้องนะครับคือเพลงของตัวเองด้วย

ก็เอ็มควอเทียก็อยู่ตรงข้ามเอ็มโพเรียมนะครับ
ก็จะมีตัวเขาเรียกว่ามันเป็นลาน

ไงขอบคุณโดมได้บาการ์ดแล้ว
เมื่อวานโดมเอาการ์ดมาให้ทิ้งไว้ให้
เขาฝากไว้คุณด้วยนะฮะเขาฝากเชิญคุณด้วย
คุณคงไปโดมประกอบลำคงดีใจถ้าเจอคุณ

ให้ หลานเขา เหรอ
นี่เป็นต้นแหมรู้นะล่ะ

โหบึ้มกันนะ น้ำครับน้ำต้องออกได้แล้วนะฮะภาพผมเรียกไปนานแล้วนะน้ำนะ
ทุกคนเนี่ยจะสงสัยว่า

นี่อันไหนหัวเด็กล่ะ นี่ไงหัวเด็ก อีบ้า นั่นไง

แก้วตาดวงใจแม่ไม่อยู่ร้องไห้หนักมาก
พอกินนมป้าปั๊บเอาหลับปุ๋ยเลย

นี่ไงทุกคนก็ถามอย่างนี้นะ

ให้เด็กดูดนมจากเต้านั้นเธอมีน้ำนมหรือไม่
อ๋อ นางได้ดูดก็หลับแล้ว

อุ้ย คืออะไรวะ แค่นั้นอะ
ไม่มันก็เหมือนนี่ไงเวลาเด็กดูดดูดนมจุกนม
ตุ๊ดตุ๊ดมันก็หลับได้คงประมาณอย่าง
เป็นข่าวสร้างสรรค์ของข่าวใส่ไข่ก่อน
วันศุกร์นะฮะแล้วเรากลับมาเจอกันวันจันทร์
ครบรอบก้าวสู่ปีที่ห้าของ

วันจันทร์ วันจันทร์นะวันจันทร์เราแจก
วันจันทร์พิธีกรครบหมดทุกคนนะฮะห้าคนเลย
เราจะนัดเราจะดูจากวันนี้ใช่ไหม ฮะ วันนี้

และจบแล้วเนาะ อ่า เดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปนะคะ